ข่าวนี้ผมต้องขอแรงคุณผู้ชมอีกแล้วให้ช่วยวิเคราะห์กันหน่อย นะครับเพราะมันแปลกเสียเหลือเกิน วัวตัวเป็นๆอืม
นึกถึงวัวตัวเป็นหนึ่งตัวนะครับ

ชาวบ้านเนี่ยเขาเชื่อว่าเป็นคน

ตกลงมันคนหรือมันอะไรอะ

ชาวบ้านหมู่สิบสี่ตะบนกลางเวียง

ถูกคนร้ายขโมยไปฆ่าเขาเชื่อว่าเป็นคน
โดยตัดขาหลังแล้วเอาชิ้นส่วนของเครื่องในไป
โอ้โหมันชอบขาหลังโอเคล่ะชอบเครื่องในด้วยหรือไง
แล้วหัวกับตัวทิ้งเอาไว้ห่างจากจุดเกิดเหตุ
จากคอกเนี่ยไปประมาณร้อยถึงสองร้อยเมตรครับ
พี่วีระเล่าต่อบอกว่าช่วงเช้าของวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ
ยังพบวัวตัวที่ถูกขโมยไปฆ่าเนี่ยอยู่ในคอก
กระทั่งมีเพื่อนบ้านมาบอกว่าเฮ้ยไปดูดิซากวัวเองหรือเปล่าเนี่ยอืม
ก็เลยรีบไปดูครับพบว่าวัวถูกฆ่าชำแหละชิ้นส่วนทิ้งเอาไว้
ก็เลยรีบไปแจ้งความเพื่อให้ตำรวจตามจับกลุ่มคนร้ายมาให้ได้
เพราะถือเป็นพฤติกรรมที่โหดเยี่ยมมากนะนะครับยืนยันว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ต่อมาเพจข่าวภายในจังหวัดน่านเนี่ยโพสต์เตือนภัยโดยระบุว่า
เมื่อคืนวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมมีฝนตกลงมา
คนร้ายจึงอาศัยช่วงเวลาดังกล่าวเข้าไปขโมยตัดขาหลังวัว ของชาวบ้าน
แล้วช่วยกันเป็นหูเป็นตาแจ้งเบาะแสคนร้ายให้กับเจ้าหน้าที่ทันทีนะ
นี่ครับเล่าขวัญเมืองน่านเขาเอามาลงไว้ฮะ ค่ะ